ไทยลีกก็เตรียมที่จะกลับมาเปิดฤดูการกันแล้วนะครับในสัปดาห์หน้า
ก็คือเต็มฤดูกาลเลยครับโดยสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยและบริษัทไทยลีกจำกัดนะครับ
หรือว่าไทยลีกหนึ่งประจำรุ่นการ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กับทุกคู่ในทุกสัปดาห์นะครับ
โดยมีศูนย์กลางระบบอยู่ที่ทำการบริษัทไทยลีกครับ
มีอะไรกันบ้างอย่างแรกเลยก็คือตัดสินว่าเป็นประตูหรือไม่เป็นประตู
ในสถานการณ์ก็คือลูกนั้นข้ามเส้นหรือไม่ข้ามเส้นก็คือเข้าหรือไม่เข้านั่นเอง
หรือว่ามีการทำฟาวก่อนที่จะเป็นประตูหรือว่าล้ำหน้าก่อนที่จะมีการทำประตู
รวมไปถึงลูกบอลนั้นออกนอกสนามก่อนหรือไม่ก่อนที่จะมีการทำประตูนะครับ
ส่วนอย่างที่สองก็คือจุดโทษไม่จุดโทษอันนี้ชัดเจนก็คือดูจังหวะการทำฟาวว่า
จังหวะนั้นควรจะเป็นลูกโทษหรือไม่แล้วก็อีกหนึ่งกรณีก็คือการที่เอาไว้ดูว่า
ผู้รักษาประตูหรือว่าผู้ยิงประตูนั้นทำผิดกติกาขณะยิงลูกจุดโทษหรือไม่นั่นเองนะครับ
อย่างที่สามก็คือใบแดงโดยตรงครับก็ดูเรื่องของเจตนาในการป้องกันประตู
การผิดกติกาอย่างตั้งใจแล้วก็การทำผิดกติกาอย่างร้ายแรงครับ
และอย่างสุดท้ายนะครับก็คืออย่างที่สี่ระบุตัวผู้เล่นผิดพลาด
ผู้ตัดสินนั้นคาดโทษหรือว่าไล่ผู้เล่นผิดคนออกจากสนาม
จะเริ่มเปิดสนามตั้งแต่ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นี้เป็นต้นไป